เมื่อก่อนที่เคยตอนที่คบกับผู้หญิงคนนี้

นัดครับนัดมาเจอแต่ที่ไหนได้
พาแฟนใหม่มาด้วยคุณผู้ชมฮะ

ไล่ซะจนกระทั่งต้องกระโดดลงแม่น้ำอะ

บันทึกภาพวัยรุ่นผู้ชายสองคน

แล้วก็มีนางสาวสามแล้วกันนะ

มาด้วยครับคุณผู้ชมดูภาพหน่อยฮะ
เห็นไหมมาจอดรถคือเป็นหน้าวัดบ่อ

จากนั้นนางสาวสามนะครับก็ขับรถ

นัดไว้ท่าน้ำปักเกร็ดครับโดยหลอกว่าจะเอากระเป๋าที่ยืมพี่สาวนายบุญนาค
ในช่วงที่คบกันมาคืนให้ ต่อมากล้องวงจรปิดที่ท่าน้ำปากเกร็ด
นี่ครับวิ่งไล่ไปแล้วไล่ไปแล้วนะครับผู้ชายสองคนนะครับ
วิ่งไล่ไล่ไล่จนกระทั่งไปเจอนายบุญนาคพยายามชักมีดวิ่งไล่ฟันครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นายบุญนาคเนี่ยนะวิ่งหนีสุดชีวิตครับ
จนมุมที่ท่าเรือข้ามฟากท่าน้ำปากเกร็ด
ทำให้นายบุญนาคเนี่ยโดดน้ำหนีไปผู้ชายก็คว่างมีดทิ้งและหมวกกันน็อกนะฮะ
ตามลงไปแต่ก็ไม่โดนเขานะ บุญนาคไปแจ้งความ
ที่สภ.ปากเกร็ดครับแล้วมาทราบภายหลัง
ผู้ชายวัยรุ่นทั้งสองคนที่มาไล่ฟันเขาเนี่ยเป็นแฟนใหม่นะครับ
คือเขาก็เคยคบแหละเขายอมรับแล้วเลิกกันไปแล้ว
แล้วก็ยอมรับด้วยว่ารู้จักและเคยมีเรื่องกับหนึ่ง
สองคนที่มาไล่ฟันครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เอาลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ ผมจะไปขึ้นท่าพระเตยผมโดดลงไปเสร็จปุ๊บเขาเคลี้ยงมีดใส่หลังผม
แต่ว่าไม่เข้าแล้วก็หมวกกันน็อกแต่ตอนหมวกกันน็อกผมไม่โดนเพราะว่าผมดำน้ำลงไป เราตัดสินใจกระโดดน้ำเนี่ยคือถ้าเราไม่กระโดดเนี่ย ก็คือเขาแทงแน่นอน ตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะครับติดต่อไปยังผู้ปกครองของนางสาวสามนะครับ

วัยรุ่นทั้งสองคนตำรวจรู้ตัวแล้วเหมือนกัน
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานเดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาสอบสวน